คุณผู้ชมคะไปดูที่นครพนมกันหน่อยค่ะ

บุกเข้าไปจับกลุ่มตรวจพบยาเสพติด

เขาจะถูกตำรวจทำร้ายร่างกายจนตายค่ะ
ก็มีการเรียกร้องขอความเป็นธรรมมีการไปแจ้งความดำเนินคดี

สุดท้ายต้องออกมาประท้วงขอความเป็นธรรมยืนยันว่าจะไม่เผาศพค่ะ
ผู้ตายคือนายวิทยาโสภาวงศ์นะคะเป็นพนักงานอบตก้านเหลือง

เสียชีวิตขณะถูกตำรวจชุดสืบสวนสพนบ่อเข้าตรวจสอบจับกลุ่ม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมแล้วนะคะ
ทางตำรวจบอกว่าผู้ตายวิ่งหนีเลยต้องมีการวิ่งตามไปไล่จับ
แล้วก็พอจังหวะที่พาตัวมาสอบสวนที่สพนบ่อเนี่ย
ผู้ตายมีอาการหน้ามืดแน่นหน้าอกแล้วก็หมดสติ
พอส่งโรงพยาบาลก็เสียชีวิตแต่หมอบอกว่าผู้ตายเสียชีวิตตั้งแต่ก่อน
มาถึงโรงพยาบาลแล้วญาติญาติก็เลยคล่องใจกันจนเก็บศพเอาไว้จนถึงทุกวันนี้
ล่าสุดพลตำรวจตรีธนชาติรอดคลองตัน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมค่ะ
สั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบแล้วก็สอบสวนข้อได้จริงเรื่องนี้ทันที
และมีคำสั่งย้ายตำรวจทั้งหกนายรวมถึงสารวัตรใหญ่หัวหน้าสถานี
ประจำที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทรจังหวัดนครพนมด้วย
กว่าจะมีการสอบสวนดำเนินคดีแล้วเสร็จนะคะ
ป้องกันไม่ให้ยุ่งเกี่ยวคุกคามพยานหลักฐาน
ส่วนสาเหตุตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวน
แล้วก็รอผลชนสูตรโดยละเอียดมายืนยันด้วย

ว่าตำรวจซ้อมผู้ต้องสงสัยจนเสียชีวิตจริงหรือเปล่า